โอ้นี่มันลูกกระสุนปืนคอ

หลังจากที่ชาวประมงเขาไปหวานแห

เข้าตรวจสอบเหตุพบวัตถุต้องสงสัย

เกิดที่บริเวณนี้ครับ

ก็ประสานชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด
จากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่
เข้าตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ

โอ้โหผู้เชี่ยวชาญเห็นปุ๊บรู้เลย

เขาบอกว่ามีอายุใช้งานมาหลายปีแล้วนะ

แต่ไม่ว่าสภาพมันแบบไหนก็ไว้ใจไม่ได้ครับ

มันมีโอกาสที่จะทำงานได้เหมือนกัน จากการสอบถามชาวบ้านที่พบก็ทราบว่าระหว่างออกเรือหาปลาในทะเล ค่ะ
และเมื่อดึงอวนขึ้นมาก็เจอกับกระสุนปืนคอเนี่ยแหละครับติดมาด้วย
ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาทำการตรวจสอบนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าเป็นกระสุนปืนคอที่ใช้ในการทดสอบการยิงจากหน่วยงานของทางภาครัฐ
แล้วมันตกลงไปในทะเลจนทำให้ชาวประมงมาพบดังกล่าวนี่แหละครับ
ซึ่ง ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับก็จะนำกระสุนกลับไปเพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็ทำลายต่อไป
ทางนี้เจ้าหน้าที่ยังฝากถึงประชาชนว่าหากพบเห็นวัตถุต้องสงสัยหรือสิ่งผิดปกติ
อย่างแรกที่ต้องทำรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะครับ